เอาละครับคุณผู้ชมมาถึงเรื่องใหญ่ของคนเชียงรายนะครับ
ของอาจารย์เฉลิมชัยและศิลปินที่เขาเตรียมงานกัน
ต้องบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าที่เชียงรายจะได้รับเกียรติ
จัดงานศิลปะระดับโลกครับคุณผู้ชมครับ
แต่ปรากฏว่าคืออาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยลงทุนเลยทำเพื่อคนเชียงราย
เอาเงินตัวเองควักไปสามสิบ บาท สามสิบห้าล้านบาท
หอศิลป์เอาไว้คุยกับผู้ว่าท่านเดิมนะฮะ
เอาไว้ท่านผู้ว่ามีความเข้าใจเรื่องศิลปะเป็นอย่างดี
เราจะต้องทำงานนี้ด้วยกัน ประชุมคอรมอวันอังคารที่ผ่านมา
แต่ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นการโยกย้ายปกติ

ย้ายผู้ว่าเชียงราย สลับกับกระบี่อาจารย์เฉลิมชัยก็เลยอาการเป็นแบบนี้เลยครับอ๋อ
ว่าอีกคนนี้มาผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีความรู้ความสามารถทางด้านศิลปะเท่ากันไหม
อาจจะยากเพราะว่าคนคนนี้คือความหวังของผมแล้วเข้าขากันทำงานกันเต็มที่
สิ้นหวัง พี่น้องอย่ามาคาดหวังกับผมนะ
เชียงรายบินาเล่ล้มเหลว ไม่เกี่ยวกับผมนะ
สวัสดี สวัสดี สวัสดี ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยว
โอ้โห สาควักเงินไป
คุณผู้ชมครับอาจารย์เฉลิมชัยโคศิษฐพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติ
คนที่สร้างวัดร่องขุนใครก็รู้จักนะครับ
โอ้โหพลั่งพลูทั้งน้ำตาและคำตัดเพาะบอกไอ้คำสั่งโยกย้ายเนี่ยเปิดเผยบอกว่า
จะมีคำสั่งโยกย้ายเกี่ยวกับการเมืองหรือเปล่าก็ไม่รู้
อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเนี่ยท่านรู้เรื่องงานศิลปะเป็นอย่างดีคนนี้
ผมรู้จักตั้งแต่ท่านเป็นข้าราชการอยู่ในกระทรวงมหาดไทยนะ
ครับ จนกระทั่งเติบโตไปนี่ตอนนี้ใหญ่โตไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดแล้ว
ดีใจด้วยครับพี่พาดนะ
ตั้งแต่เป็นรองผู้ว่าแล้วคาดหวังในตัวท่านผู้ว่าคนนี้มาก
จะสร้างรายได้ให้กับจังหวัดเป็นอย่างมาก
หอศิลป์คุณผู้ชมเพื่อจะรองรับงานนี้
มันไม่มีผิดหวังนะครับเพราะมันจะเป็นศูนย์รวม
แล้วมันไม่ใช่ความหวังของคนไทยเพียงอย่างเดียวเท่านั้น

ผู้ว่าเชียงรายรู้สึกสิ้นหวังท่านว่าแบบนั้น
ท่านก็ไม่รู้นะว่าผู้ว่าคนใหม่นะ
แม่จะมีความรู้ความสามารถเรื่องงานศิลปะเท่ากับคนเก่าหรือไม่

ที่นครราชศรีมายังได้งบประมาณมากกว่าเชียงรายอีก

ปล่อยให้การจัดงานเป็นเรื่องของรัฐบาลไม่เกี่ยวกับผมแล้ว
นี่อาจารย์เฉลิมชัยบอกแบบนี้เลย
แม่ ผู้ว่ามาท่านใหม่ไม่รู้ท่านจะรู้สึกยังไงเหมือนกันนะ
คือพอได้ยินแบบนี้กลัวว่าท่านใหม่จะใจฝ่อไง
เออนะครับแต่ว่าคุณสูวิทย์ใจป้อมท่านเป็นใครอะ
ท่านเป็นนายกสมาคมขัวศิลปะในฐานะตัวแทนของศิลปินชาวเชียงราย
เปิดเผยบอกว่าจากคำสั่งโยกย้ายผู้ว่า
ก็ทำให้รู้สึกไม่มั่นใจแล้วก็เป็นกังวล
ว่าจะร่วมงานกันได้คล่องตัวไหม
ที่จริงผู้ว่าใหม่อาจจะดีก็ได้นี่ท่านมอง
อาจจะดีก็ได้ นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้เห็นผลงานไง
ไม่รู้ว่าอนาคตจะขับเคลื่อนไปกันอย่างไร
ก็ต้องรอดูการทำงานของภาครัฐ
ส่วนที่อาจารย์เฉลิมชัยอัดคลิปตัดเพาะถอดใจวางมือ
แต่ก็เป็นธรรมดาของคนที่ตั้งใจทำงานแหละ

ส่วนเรื่องงบประมาณล่ะคุณผู้ชม
มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโทรมาบอกว่า
จะเร่งรัดกระบวนการพิจารณางบประมาณ
สนับสนุนโครงการให้กระชับขึ้นให้รวดเร็วขึ้น
คุณผู้ชมครับดูประวัติงานในเบียนาเล่นี้หน่อย
เป็นงานจัดแสดงนะครับเทศกาลจัดแสดงศิลปะ
ผลงานศิลปะระดับโลกงานหนึ่ง
เราเนี่ยเราหมายถึงประเทศไทยนะ
ได้ลิขสิทธิ์มานะครับให้มาจัดที่ประเทศไทยครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะ
ต่อจากกระบี่ เอ๊ะตอนจากกระบี่ผู้ว่าผู้ว่าที่ย้ายมานี่หรือเปล่าเป็นคนจัด อืม
ไม่รู้เหมือนกันนะแล้วก็เคยจัดอีกครั้งที่โคราชตามลำดับครับ
นี่คงจะเป็นตอนที่รับธงมานะฮะมาที่มาที่จังหวัดเชียงรายเมื่อเมื่อกี้เห็น ครับ
พี่เนี่ยคุณภาสกรเนี่ยนะครับเสื้อม่วงเนี่ยถือทงอยู่
ค่ะ ทีนี้หลังจากนี้ ฝากความหวังกับทางผู้ว่าพุทธิพงศ์สิริมาศ ไปยังไงอะเนี่ย
เพราะว่าพ้นจากผู้ว่ากระบี่แล้ว แล้วก็จะมาเป็นผู้ว่าที่เชียงราย เออ
เชื่อแหละว่าถ้าเกิดได้คุยกันได้สารต่อภารกิจนี้
ภารกิจนี้ก็น่าจะสำเร็จแล้วก็ลุล่วงไปด้วยดี
แต่ผมว่างานใหญ่ระดับนี้ท่านผู้ว่าไม่ทิ้งและรัฐบาลไม่ทิ้งหรอก
ก็คงต้องสารต่อยังไงรอดูให้กำลังใจ ครับ
ให้กำลังใจคนเชียงรายเลยเพราะว่าเป็นงานระดับโลก